ผมขอโดยเวลาที่จำกัด
ก็คือครูแป้ง เอาเรื่องหลังก่อน

ว่าทำร้ายตอนเที่ยงวันอังคารใช่ไหม

คือหนูไม่ได้ทำเลยค่ะตอนเที่ยง
คือคณะคุณครูก็พากันกินข้าวอยู่หน้าห้อง

หนูได้ถ่ายรูปของเด็กส่งไปในไลน์ให้คุณยายด้วยค่ะ
ก็คือสามารถเข้ามาตรวจสอบในไลน์ได้เลย
เพราะว่าทำไปการส่งรูปภาพไป

จะไม่ถ่ายรูปเด็กส่งไปให้ยายดูค่ะ
ถ่ายเพื่ออะไรฮะถ่ายเป็นปกติอยู่แล้วหรือว่ายังไงฮะ

คุณยายอาจจะมีการสอบถามหนูตลอด
ตอนเช้าก็ทักมาถามบ้านเป็นยังไง

เที่ยงครับเที่ยงเก้านาทีทักมาสิบนาทีทักมาว่าร้าน

หนูก็เลยถ่ายรูปไปให้คุณยายดู
เด็กคนนี้มาเรียนกับหนูแค่สองวันค่ะ
ทีนี้ครูแป้งย้อนไปวันจันทร์เนี่ยเอาเอาเรื่องตีเรื่องตี

เวลาผมเหลือน้อยขอขออภัยจริง วันวัน จันทร์เนี่ย มีไหม เลยค่ะเพราะ ว่าที่ที่
เท้าไปรองเท้าไปตบไปไปตบหน้าอะไรจนเด็ก
ฟันหลุดเพราะว่าเขียนหนังสือไม่สวยอะมีไหม ไม่เลยค่ะอ่ารองเท้าถ้าสมมุติว่าหนูเอาใช้รองเท้าตบหน้าตบอ่าข้างซ้ายข้างขวาตบตรงกลางจนฟันหลุด

แต่นี่คือไม่มีรอยอะไรเลย
แล้วหนูจะถ้าหนูทำจริงหนูจะกล้าถ่ายรูปไปไหมคะ

ไม่ใช่ว่าจะฟันหลุดอย่างเดียวมันก็ต้องมีช้ำที่แก้มช้ำที่ปาก
แต่ว่าเด็กไม่มีรอยเลยกล่าวหาหนูว่าทำวันจันทร์
ซ้ายฟาดขวาตบตรงกลางจนฟันหลุดขนาดนั้นมาโรงเรียนวันอังคาร
คือมันต้องมีรอยช้ำมีรอยฉีกขาดที่ริมฝีปาก
แต่เด็กไม่เป็นอะไรเลยหนูก็ยังถ่ายรูปไปให้คุณยายดูในวันอังคารค่ะ
แล้วยายแล้วแล้วรูปที่ว่าหลานฟันฟันหลบฟันหลุดปากมีมันเป็นรูปถ่ายวันไหน
ถ่ายวันจันทร์ค่ะ ถ่ายวันจันทร์
แต่ครูแป้งบอกเอ้าวันอังคารยังมาเรียนก็ยังปกติเลยแล้วยังถ่ายรูปไปให้ยายดูว่า
ครูแป้งได้เห็นรูปของเด็กในในที่ยายเขาเอาไปไปลงหรือไปเผยแพร่ไปร้องตามจุดต่างๆนะฮะ
เนี่ย เห็นค่ะ แล้วมันเหมือนกับมันเหมือนกับเด็กที่มาที่โรงเรียนแล้วที่ครูแป้งเห็นไหม
เห็นค่ะคือลูกใช่ไหมคะฟันร่วงมาหนูก็เลยได้ทำการแคปเอาไว้เพราะว่าจะจะมาหล่อแต่ฟันไม่ได้
ถ้าได้โดนรองเท้าฟาดหน้าฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วตีกระทบปากจนฟันหลุด
คือใบหน้าของเด็กต้องมีรอยช้ำแต่ว่าใบหน้าของเด็กคือปกติมากตามรูปที่หนูได้ถ่ายส่งให้คุณยายดูในวันอังคารถ้าโดน
อันที่ครูถ่ายน่ะมันมองไม่เห็นค่ะมีเด็กอยู่กลุ่มๆกันค่ะเยอะ เอายายเขาบอกถ่ายมาเป็นกลุ่มเยอะเลยมันไม่เห็นหรอก
เห็นรอยปากอะไรทั้งนั้นกลุ่มสี่ห้าคนนะคะที่ส่งมาให้ ไม่มีเลยรอยปากรอยฟัน คุณครูก็ถามว่า เป็นยังไงคะคุณครูอยู่กับเพื่อนได้ไหมเพื่อนนะ

หลานเขาหลานเขาเล่าให้ยายฟังบอกครูเนี่ยปิดประตูแล้วตีเขาเลยนะวันอังคารเนี่ย

คุณยายได้ทำการถ่ายรูปของหลานเอาไว้เห็นหน้าชัดเจนว่าไม่มีรอยช้ำอะไรเลยทั้ง
ปากและใบหน้าทั้งสองข้างหนูก็ได้ทำการแคปเอาไว้
ครูแป้งคุณยายเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นภาพตอนช่วงที่ที่ครูแป้งถ่ายมาเป็นช่วงหลังเที่ยงหน่อยนึง
แต่ว่าหลังจากนั้น ไปปิดประตูแล้วไปตีเด็กหรือเปล่า

ไม่มีการปิดประตูใดทั้งสิ้นตอนตอนพักเที่ยงเพราะมีเด็กอยู่ในห้องเรียนตลอดเวลา
มีนะ ที่โรงเรียนเขามีวงจรปิดอะไรไหมฮะมีกล้องที่เราจะมา มีวงจรปิดไหมในโรงเรียน
เพราะยายเขาไปแจ้งความแล้วเราจะมีหลักฐานในการที่เราจะต่อสู้ไหมว่าเราไม่ได้ทำจริงครูแป้ง
หลักฐานมีแน่นอนค่ะ เราเราได้เก็บหลักฐานในส่วนของเราไว้แล้วค่ะเรา มี แน่นอน อืม เป็น อะไรฮะ เป็นอะไรฮะหลักฐาน
เป็นวงจรปิดหรือเป็นพยานบุคคลหรือเป็นเพื่อนครูด้วยกันหรือเด็กนักเรียนหรืออะไรยังไง
ก็มีครบทุกอย่างค่ะ กล้องวงจรปิดก็มีใช่ไหมฮะ
กล้องวงจรปิดอะไม่มีค่ะในชั้นเรียนไม่มีค่ะอืมอ่า
เอาเป็นว่าครูแป้งยืนยันว่าไม่มีทำร้ายเด็กจะทำร้ายด้วยวิธี ไหนไม่มี ทั้งสิ้น เขียน ไม่ค่ะ ไม่เคยกระทำเลยใช่
เขียนหนังสือไม่สวยแล้วไปโกรธเด็กอะไรดุเด็กตีเด็กอย่างนี้มีไหม
ไม่เคยเลยค่ะหนูไม่เคยตีเด็กทำร้ายเด็กเลยในในความรู้สึกหนูนะคะขออนุญาตพูด
หนูยังรู้สึกเป็นห่วงเด็กอยู่ตอนนี้ว่าเด็กนี่จะมีปัญหาหรือเปล่า
เพราะว่าอยู่กับผู้ปกครองผู้ปกครองจากโรงเรียนเดิมก็มีได้ทำการย้ายมาโรงเรียนนี้ก็จะได้ย้ายอีก
แล้วเด็กอาจจะเป็นยังไงก็อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบดูแลเด็กให้ด้วยนะคะ
ตอนนี้ที่ห่วงที่สุดคือเรื่องการสอบด้วยใช่ไหมของเด็กเนี่ย

เด็กเขาบอกเขาไม่สบายใจเลยถ้าจะกลับมาโรงเรียนแล้วมาเจอครูแป้งจะเอาไงดีอันนี้ยายเขาบอกนะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า ก็ขอฝากถึงหน่วยงานอื่นที่สามารถที่จะนำพาเด็กไปในที่โรงเรียนที่ดีหรืออะไรที่มันเหมาะสมกับเด็กอะค่ะ ครับ
ส่วนถ้าใครจะแจ้งความยายจะแจ้งความอะไรก็พร้อมต่อสู้หมดมีหลักฐานหมด

ยืนยันชัดเจนว่าเราไม่ได้ทำ
หน้าห้องมีวงจรปิดไหมครูแป้งถ้าในห้องไม่มีเนี่ย
หน้าห้องไม่มีค่ะแต่ว่าอ่ารูปภาพที่หนูถ่ายไว้อะครับอ่า
หนูน่ะสามารถที่จะซูมเข้าไปดูได้ว่า ร่องรอยแน่นอน ได้ ครับ

วันที่ฟันหลุดเห็นเลือดเด็กอะไรไหมครูแป้ง
วันที่สรุปไม่เห็นเลือดเลยค่ะ
ก็ได้สอบถามของนักเรียนในชั้นเรียนแล้วนะคะว่าใครเห็นอ่า
เหตุการณ์ไหมเด็กก็บอกว่าไม่เห็น
ครูแป้งครับผมผมเวลาหมดจริงขอบพระคุณจริง
แต่ว่าได้ข้อมูลแล้วได้ฟังจากครูแป้งทั้งสองฝั่งแล้ว
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
คุณยายหมดเวลาจริงแต่ว่าได้ฟังเรื่องราวแล้วยังไงหาทางให้น้องเนี่ยได้ไปสอบก่อนนะ

คืออันนี้นะครับความถูกต้องก็ต้องมาก่อนนะทำไม่ทำเราไม่รู้หรอกแต่ ต้องให้สหวิชาชีพเดือนหน้าเขานัดสอบกันครับ

ให้เสร็จจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลายคดีโรงเรียนบอกไม่ผิด
สหวิชาชีพสอบปุ๊บสั่งฟ้องนะมีเยอะนะ
คือทางตำรวจเนี่ยนัดสหวิชาชีพมาสอบเด็กสี่ตุลาคม
แต่เรื่องการเรียนสัปดาห์หน้าหลานต้องสอบนะปหนึ่งเนี่ย
ยายยังไงหาทางให้หลานสอบก่อนนะ
ก็อยากฝากคุณครูแป้งเหมือนกันว่าจิตใจทำด้วยอะไรถึงโหดร้ายทารุณขนาดนี้
แป้งเขายืนยันว่าไม่ได้ทำเดี๋ยวไปว่ากันต่อตามกระบวนการ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง